หนึ่งในนั้นคือคุณปราบประดนนั่นเองครับ

พี่ปราบก็ให้ปากคำนานอยู่สองชั่วโมงครับแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า เขาเนี่ยเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแต่เบื้องต้นได้ให้การปฏิเสธไป
รายละเอียดอื่นๆครับพี่เขาบอกว่ารอความจริงทุกอย่างได้รับการพิสูจน์เดี๋ยวทุกคนก็จะทราบเรื่องเองครับ
ขอให้เป็นเรื่องที่ พอความจริงมันถูกพิสูจน์ออกมาแล้ว
พี่ๆนักข่าวทุกคนก็จะได้ทราบ
ด้านร้อยตำรวจเอกวิศนุฉิมตระกูลครับ
ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
ก็บอกว่าคุณปราบประดนมีความเชื่อมโยง
ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
แต่ว่าเรื่องจะยักย้ายถ่ายโอนอย่างไรเนี่ย
จะให้ส่งเอกสารชี้แจงเพื่อแก้ข้อกล่าวหา
อีกครั้งนะครับภายในสิบห้าวัน
ได้ส่งหนังสือเชิญผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหานะครับทั้งหมดหกรายมารับทราบ

ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
มีข้อหาร่วมการช่อกงประชาชน
ข้อหาร่วมกันนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนอีกสองเนี่ยขอเลื่อนเข้าพบเป็นวันที่สิบสองตุลาคม

คุณกระทิงล่ะดารานักแสดงชื่อดังครับ
คุณกระทิงขุนนรงค์ประเทศรัฐ นักแสดงที่มีข่าวว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่ยังไม่มีการตอบรับนะครับ